โอ้โหฆ่าลิงสมแล้วไม่ได้ฆ่าธรรมดาถึงขั้นตัดหัว
โอ้โหเอามาชำแหละเป็นชิ้นเนื้อแบบน่ากลัวน่ากลัวมากนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่จังหวัดตากนะครับท่านผู้ชมครับ
มีชาวบ้านที่ไปแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับแล้วเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับ
อยู่ในท้องที่ของสพนบัวเหนือนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากนะฮะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านของนายนิคมมั่นพักดีอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
อยู่ที่บ้านไร่ท่าตระกูตำบลหนองบัวเหนือนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บ้านก็เจอของกลางเป็นซากลิงสมนะครับ
ซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนนะฮะลิงสมถูกชำแหละชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้ว
มีซากลิงสแหมดสัตว์ป่าสงวนหนึ่งซาก มีเนื้อลิงชำแหละแล้วหนักสองกิโลกรัม
มีหัวของลิงหนึ่งหัวคุณเขมสอนขาลิงสองขามือลิงสองมือแล้วก็จักรยานยนต์อีกหนึ่งคันนะครับ โอ้
ตรวจปัสสาวะของนายนิคมเนี่ยพบว่ามีสารเมดแอมเฟตามีนหรือว่ายาบ้าเจือปนอยู่ด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับชาวบ้านบ้านหนองบัวเหนือบอกว่า
ไปช่วยกันดับไฟป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติบ้านไร่ท่าตระกู
เจอนายนิคมขี่จักรยานยนต์ออกมาจากป่าแบบท่าทางมีพิรุษพอเห็นชาวบ้านมาช่วยกันดับไฟป่านะเร่งเครื่องหนีไปเลย ชาวบ้านก็เลยแจ้งตำรวจบอกตามไปดูที่บ้านนายนิคมหน่อยดีไหมตำรวจ อืม
ตามไปถึงก็เจอหลักฐานอย่างที่ท่านเห็นนะฮะลิงสมถูกชำแหละแยกชิ้นส่วนแล้ว
อยู่ในตระก้าพลาสติกสีเขียวนะฮะก็เลยยึดไว้เป็นของกลางนะครับ
นายนิคมจากการสอบสวนเนี่ยพบประวัติโชคโชนเลยเข้าออกคุกเป็นว่าเล่น
ทั้งคดียาเสพติดคดีรักทรัพย์คดีขโมยของล่าสุดเพิ่งออกจากคุกได้ไม่นาน
มาก่อเหตุฆ่าลิงอีกลิงสมที่เป็นสัตว์ป่าสงวนนะครับ
โดยนายนิคมให้การว่าซากลิงที่แยกชิ้นส่วนแล้วเนี่ยเป็นของตนจริง
ล่ามาจากในป่าเพื่อเอามาทำอาหารกินแล้วก็ตามสูตรฮะ

ทำครั้งแรกทำไมมันเชี่ยวชาญอะไรขนาดนี้
ตัดหัวตัดมือตัดขา

ข้อหาล่าหรือพยายามล่าสัตว์ป่าสงวน

มีไว้ในครอบครองซึ่งซากสัตว์ป่าสงวน
ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็ถูกดำเนินคดีไปนะฮะอ่า